คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องราวเดี๋ยวจะพาไปติดตามที่จังหวัดเพชรชบูรณ์
โอ้โหที่นั่นเนี่ยนะครับ
เขาแข่งขันแข่งกินแข่งนอน
อยากไปแข่งจริง เออแข่งกินแข่งนอน แข่งนอน
เพราะว่าตัวผมเองนั้นนิ่งเป็นหลับขยับไปกิน
ถนัดมากกับการแข่งขันแบบนี้ครับ

นี่กรนอย่างกับเสียงหัวจักรรถไฟ
นี่คนนี้โอ้โหกรน
เบอร์ใหญ่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์
น้องคนนี้กลนไปขำไปไม่รู้นอนละเมอหรือเปล่าค่ะ

สนุกสนานกันไปมีแข่งกรนด้วยนะเดี๋ยวนี้นะ
น้องใบตองงานนี้ชื่องานเขานี่สุดยอดเลยนะ
คือชื่องานว่านั่งกินนอนกรนกับคนสีเทพ อ๋อ

คนสีเทพเขานอนกรนกันแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวไปลองฟังดูมันมีที่มาที่ไป
โดยการแข่งขันนะครับเขาให้แข่งนอนกรน
ทุกคนต้องโชว์ทักษะในการนอนกรนบนแคร่ไม้ไผ่
หากใครกรนได้เสียงดังและกรนได้ยาวที่สุด

ไหนคุณลองกรนสิ ยาวอีกยาวอีกยาวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกอีกไปอีก

หมดลมกันพอดีเอ้าน้องใบตอ
คือเขาเชื่อว่าการที่เราได้นอนกรนยาวแบบนี้

ได้นอนอย่างเต็มที่นอนอย่างเต็มอิ่ม
ก็ว่ากันไปนะแต่ถ้านอนกลนคนเดียวอันนี้โอเค

คุณสามีนอนคู่กับภรรยาแล้ว
กรนให้กับภรรยาได้ฟังทุกค่ำคืน แบบนี้
อันนี้ฝันร้ายฮะคุณภรรยาไม่ได้นอนแน่นอน
แล้วก็นอกจากการแข่งขันนอนกลนแล้วนะครับ
ก่อนหน้าที่จะมานอนกรนกัน

เขามีการแข่งขันกินขนมโบราณที่จัดเตรียมเอาไว้ก็มี

ขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่แบบทอดหนึ่งชิ้น

กลนแน่นอนค่ะลักษณะนี้

แต่พอเข้ามาแข่งงานนี้เลยอ้วนเลย
คือข้าวต้มมัดโดนข้าวต้มมัดไปหนึ่งมัด
ขนมตาลอีกสอง โอ้

กินน้ำหน่อยค่อยลูกค่อยเดี๋ยวติดคอนะลูกนะ

มันชวนให้ฝืดคอซะละเกิน

ถูกต้องครับบรรยากาศสนุกสนานแบบนี้
ผมอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมนั้นไป

ชอบชิมชิวครับที่ตลาดนัดกับตลาดนัดโอท็อปนวัดวิถี
บ้านศรีเทพน้อยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
ที่นี่นะครับเขาจัดเป็นตลาดนัดชมชิมช็อป
โอท็อปนวัดวิถีบ้านศรีเทพน้อยเขาจัดขึ้นนะครับ
มีมากมายหลายอย่างให้ได้ลองไปชิมกัน
ไม่ว่าจะเป็นขนมข้าวโป่งที่เขาเอามาแข่งทานกัน
ขนมห่อหมกก็มีขนมตาลเขาก็อร่อยมีขนมทองม้วนด้วย
ขนมดอกบัวขนมข้าวต้มมัดไข่ทรงเครื่อง
ขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่โอ้โหทั้งแบบทอดแบบต้ม
มีหมดเลย เฮ้ยของกินเยอะจริง
แล้วเป็นขนมโบราณทั้งนั้นเลยหาทานได้ยากด้วยนะคุณผู้ชม